ถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นข่าวเนี่ยนะคะ
ถามไปบอกว่าคุณสมบัติของพ่อค้าแม่ค้าที่ควรจะมี
จากเรื่องของรสชาติอาหารอร่อยแล้วมีอะไรอีกบ้าง

ส่งมาบอกว่าอร่อยแค่ไหนก็ไม่กินถ้าไม่มีมารยาท

ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เลยนะคะ

คือเรื่องของเรื่องร้านนี้ที่เป็นต้นเหตุคือ
ร้านเขาอยู่ที่เชียงใหม่ชื่อว่าเต๋อตำยำระเบิด
ในช่วงที่เขายำไปทำกับข้าวไปเนี่ย
เขาก็จะมีการพูดคุยกับลูกค้าลักษณะแซว
แต่สุดท้ายแล้วคนฟังไม่มองว่าเป็นไปในทิศทางแซว

เหยียดการด่าการว่าการดูถูก
แล้วเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์
ซึ่งคนที่มาโพสต์และเป็นเรื่องเป็นราว
โพสต์ภาพด้วยโพสต์ข้อความด้วย
เจ้าของร้านเต๋อตำยำระเบิด
แล้วก็บอกว่ารสชาติพอได้นะ
แต่พ่อค้าเหยียดคนเหยียดลูกค้าไปหน่อย

วัดจากอะไรว่าเขาไม่สวยซื่อบื้อโง่อีกพูดต่อหน้าเลย

เขาจะพูดแบบนี้ก็เลยเป็นการตอบโต้

รู้ว่าจุดขายก็อย่างที่บอกแหละ
เขาเขียนว่าพ่อค้าร้านนี้ขออภัยนะคะปากหมา
เหมาะกับคนโลกสวยก็คงครั้งเดียวจบ
คุณสวรรคโพสต์ออกไปแบบนี้
แล้วไม่แน่ใจว่าเปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่า
แต่เรื่องราวพอมีคนอ่านมีคนแชร์ต่อ
สังคมออนไลน์เดือดดานค่ะ

แต่ต้องบอกนะจริงร้านนี้เขาอยู่ที่เชียงใหม่

พอมีคนเข้าไปอ่านเอาเข้าไปแชร์แล้ว
กลุ่มคนคอมเมนต์สิคะยับเลยนะคะ
ซึ่งในตอนแรกเจ้าของร้านก็คือคุณ
คุณเต๋อชื่อจริงคุณธนกร

เขาไม่สนใจกระแสที่มันเกิดขึ้น

แถมยังขึ้นป้ายที่หน้าร้านเตือนไว้ก่อนแล้วไง

แต่หลายคนที่ไปกินที่ร้านชื่นชอบ
เขาบอกว่าหลายคนนะไปกินที่ร้านแล้วชื่นชอบ
ฟังไปด้วยในขณะที่รอไงมันเพลินไง
ชื่นชอบดูตลกดีกลายเป็นจุดขายของร้าน
อันนี้เป็นช่วงแรกช่วงถัดมาอีกสักนิดนึง
เขาบอกว่า เขาก็ ดังมานานแล้วเว้ย
คือเป็นการยืนยันว่าตัวเองไม่สนใจ
คลิปนี้ที่ คุณผู้ ชมเห็น เป็นคลิปที่ออกมา ตอบโต้ ใครไม่มากินไม่เป็นไรไม่ว่าใครไม่มากิน
ยืนยันว่าทำไปต้องการเอ็นเตอร์เทนลูกค้า
แล้วก็เป็นจุดขายของร้านจริง

ไม่ต้อง มี ใคร มาทำให้ ช่วยดัง เป็นไง ปาก หมากูแล้วกูเป็นไง ปากกูหมาแล้วเป็น
อยากให้คุณผู้ชมดูฟังหน่อยค่ะ แหมเห็นกูไปไลฟ์สดแล้วเนาะตกนะ ไม่ชอบไม่เป็นไร คนเกลียดมีเยอะ คนรักกูก็พอมีอยู่แหละ พอตัวเหมือนกัน นะฮะ เป็นไงปากหมากูแล้วกูเป็นไง ปากกูหมาแล้ว
กูก็พูดของกูแบบนี้ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองไม่ต้อง
จัดให้กูดัง และกูไม่ได้ดังจากยูทูบเบอร์ด้วย กูบอกให้ แหมมาบอกกูดังจากยูทูบเบอร์

ใครไม่มากินไม่เป็นไรไม่ว่ากูบอกเลย

คือมีลูกค้าเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าติ๊ก

บอกว่าให้วงกลมไม่ใช่ให้ติ๊กอันนี้ดอกหนึ่งแล้ว
กับอีกอันนึงลูกค้าคนนั้นสั่งตำไทย

หน้าตาดูน่าจะเป็นสั่งปลาร้ามากกว่านะ

มันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

ว่าไม่มากินไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมพอกระแสมันแรงกระแสมันหนักขึ้นเนี่ยนะ

แอนตี้คนไม่ไปกินที่ร้านแล้วยอดขายก็ร่วงลงเลยนะ

คือตอนแรกชี้แจงออกมาเป็นลักษณะของการโพสต์

จนล่าสุดเจ้าของร้านค่ะ
โพสต์ข้อความขอโทษลูกค้าแล้วนะคะ
ที่ตัวเองใช้วาจาไม่สุภาพ
และไม่ได้ตั้งใจเหยียดหยาม
โดยเฉพาะคุณสวรรคคนที่โพสต์เรื่องราว

อ้างว่าลูกค้าที่รู้จักคุ้นเคยกัน
ก็จะทราบดีว่าตัวเองปากเสีย
แต่ที่พูดไปมันเป็นสไตล์ในการขายของ

หรือสร้างความเข้าใจผิดกับลูกค้า
กราบขอโทษอีกครั้งค่ะ
คุณสวรรคว่ายังไงบ้างซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นี้นะคะ
เขาบอกว่าขอบคุณร้านอาหารที่เชียงใหม่
หลายร้านที่ให้กินฟรี
ยืนยันว่าไม่ใช่คนดังหรือพูดอะไรมั่วไปเรื่อย
ไม่คิดจะทำให้ใครดับ
ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะตัวเขาเอง
อกจากนี้ติดแฮชแท็กว่าอร่อยไม่อร่อย
ขอให้มีน้ำใจพูดดีก็ชื่นใจแล้วค่ะ
แต่แค่เกลียดและไม่รับกระเช้า